คดียิงสารวัตรสิวและการตรวจสอบธุรกิจของกำนันนก

คือมันเกี่ยวยงกับหลายเรื่องแล้วตอนนี้
ดูกรณีการเสียชีวิตของสารวัตรสิว
และอีกคนนึงที่ยิงตัวตายก็คือ

เมื่อวานก็มีการทำพิธีชาปนกิจศพ
ภูมิกับเบิ้มที่วัดที่บ้านเกิด

บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
ผู้เป็นพ่อยังรับไม่ได้กับการเสียชีวิตของลูก
บอกว่าร้องไห้ทุกวันจริง
ในงานพ่อก็ก้มหน้าฟุบร้องเลยนะ
แล้วถ้ามีโอกาสในชาติหน้าขอให้เรากลับมาเกิดเป็นครอบครัวเดียวกันอีก
เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นพี่เป็นน้อง

แล้วก็เมื่อวานก็มีภาพของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ไปคุกเข่าแล้วก็กอดครอบครัวของภูมิกับเบิ้มด้วยนะ
ในฐานะที่ภูมิกับเบิ้มถือว่าเป็นน้องนะครับ
รองต่อก็ร้องไห้เหมือนกัน
ส่วนเมื่อช่วงแปดโมงครึ่งที่ผ่านมาครอบครัวของภูมิกับเบิ้มก็คือ
พันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์นะครับ
ก็มีทั้งคุณแม่ภรรยาลูกชายน้องชาย
แล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่สิบห้า
อย่างเช่นพันธ์ตำรวจเอกปียรัฐสุภารัฐภูมิกับการ๑
กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ
เพื่อนสนิทของภูมิกับเบิ้มเดินทางมาเพื่อร่วมพิธีเก็บอัฐินะครับ
โดยช่วงหนึ่งแม่ของภูมิกับเบิ้มได้กล่าวอำลาลูกชาย
บอกว่าขอให้ลูกไปสู่พบภูมิที่ดีอย่าได้มีห่วง
และพูดถึงความภาคภูมิใจในตัวลูกนะครับ
บุญญาธิการของลูกนำลูกไปสู่สวรรค์นะไปสู่สวรรค์สู่สุคติสู่ภพภูมิที่ดีนะเรายังเป็นพ่อเป็น
แม่เป็นลูกกันอยู่ตลอดแม่รักแม่คิดถึงลูกตลอด
ลาแต่แม่ดีใจ ที่ลูกได้ทำหน้าที่ของลูกเต็มความสามารถเต็มหน้าที่แล้วนะลูก วันนี้
เพื่อนฝูงของลูกไม่เคยทิ้งลูกไม่เคยทิ้งพ่อแม่ เจ้านายของลูกก็เหมือนกันนะลูกลูกจงภูมิใจนะน้องไม่ต้องห่วงนะลูกนะ ขอให้อยู่ภพภูมิไปเป็นเทวดาคอยปกป้องรักษา พ่อแม่น้องตลอดจนเพื่อนเพื่อนที่ทำงานแล้วก็เพื่อนเพื่อนทุกคนด้วยนะลูกนะด้วยรักด้วยนะรักและคิดถึงลูกตลอด
เป็นคำพูดของแม่ของภูมิกับเบิ้มนะครับที่ได้พูดขณะที่เก็บอัฐิของภูมิกับนะครับ
หลังจากทำพิธีเก็บอาทิเสร็จสิ้นแล้วตามเจตนาบรมของครอบครัวยาวไทยสงฆ์และภรรยา

คือการนำอัฐิบางส่วนไปไว้ที่วัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ

แล้วก็ทางเจ้าอาวาสวัดป่าภูทับเบิก
ซึ่งเดินทางมาตั้งแต่วันสวดพระพิธรรม
ก็มาทำพิธีเชิญอัฐิไปที่วัดป่าภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์นะครับ
ซึ่งเป็นวัดที่ภูมิกับเบิ้มแล้วก็เพื่อนรวมถึงบิ๊กต่อนะฮะ
ก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งถือว่าเป็นเหมือนพี่คือรองต่อบอกว่ารักภูมิกับเบิ้มเหมือนน้องชายนะครับ
ซึ่งเป็นวัดที่เคยไปปฏิบัติธรรมและเคยบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วยกัน
ซึ่งคาดว่าจะเดินทางถึงช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ